มากันที่พี่น้องเกษตรกรกัน บ้างครับ ครับ

ราคาราคาข้าวขึ้น

พอเป็นข้าวขึ้นราคาครับคุณผู้ชมครับ
ข้าวโพดที่ทางโครงการรัฐบาลสั่งให้ปลูกสองล้านไร่นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเอาไว้ก่อนได้ไหม

ตอนนี้นะครับเกษตรกรชาวนาในพื้นที่ของนครราชศรีมา
ก็ต่างนำข้าวเปลือกทั้งเกี่ยวสดและตากแห้งนะครับ
ไล่ความชื้นมาส่งโรงสีข้าวอย่างต่อเนื่อง

หลังราคารับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิ

สูงเป็นประวัติการในรอบหลายปี
ที่ผ่านมาถึงกิโลกรัมละ
หรือตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ

ส่วนข้าวเปลือกเกี่ยวสดไม่วัดค่าความชื้น
จะรับซื้ออยู่ที่ต้นอยู่ที่ตันละนะครับ
จนทำให้ทางสากรต้องขยายเวลา

ทางนี้นะครับคุณปานชายาบวชสันเทีย
ผู้จัดการสหกรการเกษตรอำเภอพิมาย
ก็เปิดใจนะครับความรู้สึกของครั้งนี้
ที่ข้าวขึ้นราคาครับ

สาเหตุเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า

กลายเป็นว่าราคาเนี่ยไม่เคย
ดิฉันทำงานมา สามสิบสี่ ปี
เพิ่งเห็นปีนี้ที่ราคาข้าว สด

ราคาถึง สิบสี่ บาท นะคะก็

นะคะพอแบกของแพงแล้วไม่ทราบว่า ข้าวสาร

ก็ยอมรับว่าราคาข้าวที่สูงขึ้นทำให้โครงการปลูกข้าวโพดหลังนา
เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกรไม่เป็นไปตามเป้าหมายครับ
จากที่ตั้งไว้สองล้านไร่แต่มีเกษตรกรสมัครเข้าร่วมโครงการ
ประมาณหนึ่งล้านไร่เท่านั้นนะครับ

เนื่องจากราคาข้าวสูงก็ทำให้ชาวนาจำนวนหนึ่งต้องการไปปลูกข้าวต่อนะครับ

แต่โดยภาพรวมถือว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของรัฐบาล
ที่ต้องการให้ชาวนาขายข้าวได้ราคาสูงขึ้น

สนับสนุนให้หันไปปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แทนการเพาะปลูกข้าว
เพื่อลดภาระงบประมาณของรัฐบาลในการช่วยเหลือกเกษตรกรนะครับ

ที่ข้าวขึ้นราคาเป็นเรื่องที่ดีมาก นะครับครับ